กลับมาเบรกนี้ค่ะมาดูคดีความคืบหน้าที่ไม่คืบหน้าสักทีนะคะ
ของมะปรางปรางกัญญารันนั่นเองค่ะกับภาพที่โดนนำไปใช้นะคะ
นี่เป็นภาพที่ดูแล้วแบบคือภาพของเธอเนี่ยปกติ
แหละแต่ว่าเอาไปตัดต่อบ้างเอาไปแอบอ้างนะคะ
ตามผับตามบาร์นั่นเองไปใช้ว่อนเลยที่เกาหลีนะคะ
ก็เป็นสถานบันเทิงที่อย่างว่าแหละอย่างรู้รู้กันเนาะ
เจ้าตัวเนี่ยโร่แจ้งความตำรวจที่นั่นไปแล้วนะคะหลายเดือนมาแล้วด้วย
ล่าสุดเจอโต้งแฟนนุ่มเนี่ยบอกเลยว่าความคืบหน้าไม่มีเลยคดีมันนิ่งนะคะ
แล้วก็ยังมีคนส่งภาพเนี่ยมีภาพอื่นเพิ่มให้ดูอีก
ให้มันน่าเจ็บใจขึ้นไปอีกไปฟังโต้งหน่อยค่ะ ไม่คืบหน้าเลยครับ
คนไปเห็นเพิ่มอย่างนี้ ใช่ครับจริงๆแล้วจะต้องแบบ ไปถึงที่นู่นเองเลยมึงไม่รู้แต่มันก็อย่างที่ว่ามันไม่มีหน้าร้านมันเป็นแบบมันเป็นเครือข่ายที่แบบ dark side มากครับที่ติดต่อไปครั้งที่แล้วมันเป็น กรมเกี่ยวกับตำรวจเลยแบบนั้นเลยก็ได้
แต่เหมือนกับว่ามันลึกลับมากกำลังให้ผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งที่ที่เรารู้จักรบกวนเขาให้ให้ให้ดูแลหน่อยครับแล้วก็
เหมือนว่าพอมันดีขึ้นพอจะลืมพอจะลืมแต่ก็มีคน
เก้าเนี่ยก็มีหน้าแองเจลิน่าโจลี่เหมือนกัน ผมก็พูดได้ประมาณเท่านั้นนะครับ โถ ยังคิด บวกนะโอ ค่ะเออ ค่ะ พยายามปลอบใจฮาๆกันไป้ เนาะเออนี่มัน เกิดเหตุเกิดต่างบ้านต่าง เมืองแล้วด้วยเนาะพี่แจ๊คเนาะ
ก็ขอให้ตามคนร้ายได้แล้วกันนะคะ